ว่าจะคลี่คลายไปยังไงค่ะ
เป็นเรื่องของดารากับสอสอคุณบุ๊คค่ะ
กรณีที่อดีตสสพักประชาธิปัตย์
ขอใช้ชื่อของเขาและเธอไปซื้อรถหรู
คันแต่ว่าสุดท้ายแล้วอดีตสอสอท่านนี้ไม่ได้ผ่อนต่อ
อ้าวสองท่านนี้ก็โดนทวงสิคะ
เนี่ยค่ะตอนนี้ก็เลยกลายเป็นหนี้นะคะ

คุณปานพิมพ์เตชะธนชัยพัฒน์หรือคุณแพม
แล้วก็นายวรุษบราวหรือคุณบ๊อบนะคะ

ก็ไปขอความช่วยเหลือกับทนายรัชพลสิริสาคร
บอกว่านายชวนลอินทรโกมารสุด
อดีตสสและโฆษกภักดิ์ประชาธิปัตย์เนี่ยค่ะ
ว่าจ้างให้ทั้งสองคนทำงานเป็นเลขาส่วนตัว
แล้วก็ใช้ชื่อของทั้งสองคน

พอได้รถไปไม่มีการผ่อนไฟแนนซ์

คุณแพมเล่าบอกว่าปีที่แล้วอดีตสอสอ
ประชาธิปัตย์ใช้ชื่อเธอ
ราคา สองล้านเก้าหมื่นบาท
ราคา สองล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท

พอได้รถไปแล้วไม่ผ่อนนะคะ
แล้วหลังเกิดเรื่องก็โทรไปคุยกับคุณชวนนท์แล้ว

คุณชวนนท์ตอบกลับมาว่าเดี๋ยวจัดการเอง

ตอนนี้เธอบอกว่าค้างค่างวดมาสี่เดือนแล้ว
แล้วก็ได้ยินข่าวว่านายชวนลเอารถไปจำนำ

คือรู้สึกแบบคือเสียความรู้สึกกับเรื่องนี้ค่ะ
จะทำยังไงให้พี่เขาเอารถมาคืนหนู
หรือมาเปลี่ยนสัญญากับหนูไปอย่างนี้ค่ะ
หนูไม่ได้ต้องการเงินหรือว่าไม่ได้ต้องการอะไรเลย
แค่ต้องการให้เขาเนี่ยเอารถออกจากชื่อหนูทั้งสองคันค่ะ

ถ้าเราไม่มีเงินจ่ายไฟแนนซ์เขาฟ้องเราเนี่ย
เขามีสิทธิ์ยึดทุกอย่างของเราอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งหนูไม่ได้เป็นคนใช้รถหนูไม่ได้ตั้งใจจะซื้อ

คืออันนี้คือหนูช่วยเหลือเขาอะพี่
นี่กลายเป็นว่าภาระตกกับสองท่านนี้เลยค่ะ
รถสองคันไม่ได้ขับไม่ได้ขี่ด้วย
แต่มีชื่อนะคะก็เลยต้องถูกทวงหนี้ค่ะ
นายรัชพลบอกว่าให้ไปแจ้งความ

แต่ก็เห็นใจนะคะเพราะว่านี่เป็นหนี้หลักล้าน
อาจจะทำให้น้องถูกฟ้องยึดทรัพย์
แล้วก็เป็นบุคคลล้มละลายได้เลยค่ะ
เดี๋ยวรอดูค่ะว่าเรื่องนี้จะอยู่กับทนายแล้ว
แล้วก็ไปแจ้งความแล้วจะคลี่คลายไปยังไงค่ะ